ร้านนี้ว้าวจริงเลย
ว้าวไหมคุณชนะ โอ้โหควันขโมงโฉงโฉงโฉง
ใช่ค่ะเมนูอะไรเนี่ยมันช่างว้าวซะละเกิน
คุณยังเดาไม่ถูกใช่ไหมไม่ถูกว่าตกลงแล้วมันคือเมนูอะไรกันแน่
นึกว่ามานั่งกินในพัฒนาคารมีควันมีหมอกอะไรอย่างนี้
คือดูท่าทางแล้วมันน่ากินน่าทานมากคุณผู้ชมและเมนูนี้คืออะไร
ทำไมต้องเสิร์ฟอลังการแบบนี้ไปฟังจากปากเจ้าของกันดีกว่าค่ะ
คุณใบตองและแฟนๆข่าวตลอดข่าวครับ ผมตั้งมนชัยปาสกุล
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหน้ารอดในสวนครับ การที่คิดเมนูนี้ขึ้นมานะครับผม
มันเกิดจากความผิดพลาดตอนแรกร้านเราจะมีปาก
ทะเลหมอกเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบชาม มีวันหนึ่งเราต้องไปงานนอก
ชามจึงไปเสิร์ฟไม่ได้เราจึงเอาไม้ไผ่มาใช้แทน
ผลตอบรับดีมากตอนกลายเป็นขายดีลูกค้าเห็นชอบครับ
แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยจะมีหมอกควันขึ้นมา
ภาพสวยวิดีโอเด่นใครเห็นชอบครับ
เจ๋งมากเลยอะ

คือภาพสวยวีดีโอเด่นใครเห็นก็ชอบ
ใช่ไหมคะคุณขอบคุณพี่ตั้งมากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราเนาะ
เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าปากหม้อทะเลหมอก
แล้วก็เป็นเมนูปากหม้อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ

มันก็จะมีไส้ต่างที่มาเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงบางคนทานเป็นน้ำซุป
น้ำซุปก็จะมีแบบต้มยำหรือว่าบางคนชอบแบบแห้ง

เสิร์ฟมานี่เขาจะเสิร์ฟตัวปากหม้อมาในกระบอกไม้ไผ่

แล้วก็ทำให้คุณสามารถถ่ายรูปลงโซเชียลได้สวยงามมาก
แล้วราคาขายเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นคุณ

จริงร้านนี้เขายังมีเมนูอื่นให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะ
ใครสนใจไปทานกันได้ที่ร้านชื่อร้านว่า
ชื่อร้านปากหม้อหน้าล่อในสวน
ใช่ค่ะ ผมพูดออกไปแล้วเต็มปากเต็มคำด้วย
อยู่แถวไหนรู้ไหม อยู่แถววัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนี่เองนะคะมันชื่อร้านของเขานะฮะ
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปจากติ๊กต๊อก
ที่มีชื่อว่าต้นข้าวสองห้าสามสี่ด้วยนะคะ
น่าทานนะเอาจริงมีโอกาสอยากไปทานอยู่เหมือนกัน
ฉันชอบทานก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแบบนี้ แต่คุณไม่ซื้อมาฝากดิฉันจำได้ ผมก็ชอบ
ตอนคุณไปถ่ายตลอดกินคุณไม่ซื้อมาฝากเรื่องดีดีเนี่ยนะ
ทำไมเราไม่จำบ้างล่ะครับน้องใบตองครับ